คุณผู้ชมครับใกล้ถึงช่วงเวลาที่สำคัญ
ในการที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับประวัติศาสตร์นะครับ
วันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพล
กำลังจะจัดพิมพ์แล้ว

ถูกต้องก็คือผู้บริหารเนี่ยจะเป็นการกดปุ่มเครื่อง
ปุ่มเดินเครื่องเพื่อที่จะให้กระบวนการผลิตเริ่มต้น
อย่างที่บอกว่าตั้งแต่เช้ามืดนะคุณผู้ชม
คุณพิรวัตรอัธนาคคุณทัศนัยโคตรทอง
คุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิสามคน
เพื่อให้คุณผู้ชมได้ติดตามกระบวนการ

ตั้งแต่การสอดกระดาษเข้าไปในแท่นพิมพ์
กระบวนการพิมพ์ทุกอย่างจนออกมาเป็นรูปเล่ม

แล้วก็แยกลำเลียงส่งต่อไปทั่วประเทศ

ทุกขั้นตอนของหนังสือพิมพ์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้
คุณผู้ชมก็จะเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่
ไปพร้อมกันตลอดการจัดพิมพ์จนกระทั่งถึงตอนนี้
ตอนนี้เดี๋ยวต้องไปดูแล้วครับว่าบรรยากาศที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

เพราะว่าทั้งสามท่านรอรายงานอยู่แล้ว

เชิญครับที่นั่นครับเป็นยังไงบ้างครับ

ขอบคุณครับ คุณสืบสกุลครับ และคุณอรัชพรรวมทั้งคุณผู้ชมนะครับ
ในตอนนี้ครับ แปดโมงกับอีก ห้าสิบเอ็ด นาที

และอีกเพียงไม่กี่นาทีจากนี้ไปจะเข้าสู่วินาทีประวัติศาสตร์ของพวกเรา
เครือไทยรัฐทุกคนของคนไทยทั้งประเทศและของอุตสาหกรรมสื่อสิ่งพิมพ์
นะครับเพราะบริเวณนี้ ด้านนี้ครับ
ษ เนื่องในวาระ หนึ่งร้อย วันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพล
ล้านฉบับจะเริ่มต้น เก้า โมงตรง โดยตัวแทนของผู้บริหารในเครือไทยรัฐนะครับ
ที่จะเป็นผู้กดปุ่มเดินเครื่องพิมพ์ในวันนี้
โดยก่อนจะเริ่มพิมพ์นั้นกระบวนการขั้นตอนเราเตรียมมาอย่างเนิ่นนานครับ
เมื่อเรียบร้อยในเรื่องของข้อมูลจากกองบรรณาธิการ
ส่งให้จับจุดเรียงพิมพ์ส่งไปยังเครื่องยิงเพลท
ผลิตเพลทแม่พิมพ์ออกมาซึ่ง สาม ล้านฉบับเนี่ยใช้ถึง ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ แผ่นเพลทแม่พิมพ์ด้วยกัน
เมื่อเราได้เพลทแม่พิมพ์แล้วเราจะนำไปใส่ในโมของแท่นพิมพ์
ซึ่งก็จะเรียงตามหน้าคู่นะครับที่เราอ่านหนังสือพิมพ์กัน หนึ่ง กับ สิบหก สอง กับ สิบห้า เรื่อยไป
และเรียงตามแม่สีจากฟ้าแดงเหลืองดำ
หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ของวิธีการคือเมื่อกดปุ่มเริ่มต้นเดินเครื่องพิมพ์แล้ว
กระบวนการพิมพ์จะเริ่มต้นทันทีครับ กระดาษจะถูกใส่เข้าไป
แล้วก็จัดพิมพ์จนกระทั่งสำเร็จเป็นรูปเล่มเป็นฉบับ
และพร้อมจะ นับจำนวนบรรจุหีบห่อแล้วส่งกระจายไปยังผู้จัดจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ
นี่คือบรรยากาศชั้น สาม เท่านั้น เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะกลับมาติดตามพร้อมๆกัน
กับผู้บริหารของเครือไทยรัฐ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปดูกันนะครับ
ว่าถ้าถามว่า สาม ล้านฉบับหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษเนี่ย สี่สีทุกหน้า
แต่ละฉบับคือ สามสิบสอง หน้าใช้กระดาษมากมายมหาศาลขนาดไหน
ติดตามพร้อมกันกับคุณทัศนัยโค้ทองครับเชิญครับ
นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการพิมพ์หนังสือพิมพ์ทุกฉบับของไทยรัฐครับ
เพราะว่าการพิมพ์หนังสือพิมพ์นั้นต้องป้อนกระดาษจากบริเวณชั้นหนึ่งของอาคารนี้ใส่เครื่องป้อนกระดาษไปครับ
อย่างที่คุณพิริวัตรบอกไปว่าวันนี้เป็นการพิมพ์หนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์
เราต้องใช้กระดาษมากที่สุดเท่าที่เราเคยมีการพิมพ์มา
วันนี้เราตั้งใจว่าจะพิมพ์หนังสือพิมพ์ทั้งหมด สาม ล้านฉบับนะครับ
และวันนี้เราต้องใช้กระดาษมากถึงเก้าร้อยม้วน ม้วนหนึ่งน้ำหนักประมาณหนึ่งตัน
เท่ากับว่าต้องใช้กระดาษทั้งหมดเก้าร้อยตัน
ถ้าเกิดว่าเอากระดาษทั้งเก้าร้อยตันนั้นมาขึงเป็นความยาวทั้งหมดนั้น
จะมีความยาวประมาณ สองหมื่นห้าพันสองร้อย กิโลเมตร ซึ่งยาวมากๆทีเดียวนะครับ
เพราะว่าปกติแล้วนะครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหนึ่งวันนั้นจะพิมพ์ประมาณหนึ่งล้านฉบับบวกลบไม่เกินกว่านี้
แล้วก็ใช้กระดาษประมาณสามร้อยม้วนแต่ว่าในวันนี้ใช้มากถึงเก้าร้อยม้วน
ในขั้นตอนนี้ครับเราต้องใช้เจ้าหน้าที่นะครับในการลำเลียงกระดาษครับ
จากลานนี้ใส่แท่นแล้วก็ใสมาครับตามภาพที่เห็น
แล้วก็จะมีเจ้าที่ครับนำกระดาษนั้นใส่เข้าไปในเครื่องต่อกระดาษอัตโนมัติแบบนี้
เป็นก้อนใหญ่มากคุณผู้ชมก้อนใหญ่มากขนาดนี้พิมพ์ได้เยอะแยะมากมายนะครับ
นำคุณผู้ชมมาดูกันต่อนะครับพอนำกระดาษใส่ไปแล้วตอนนี้เครื่องพร้อมแล้ว
กระดาษได้ถูกใส่เข้าไปที่เครื่องต่อกระดาษแบบนี้เรียบร้อยแล้ว
หัวพับทั้งหมดแท่นพิมพ์ทั้งหมดกระดาษทั้งหมดพร้อมแล้วครับ
ในการพิมพ์หนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์ในวันนี้
มาตั้งแต่เช้าครับแล้วก็พร้อมในการทำหน้าที่แล้วนะครับ
ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนี่เพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น
พาคุณผู้ชมไปดูกันต่อที่บริเวณชั้นแปดครับ
เพราะว่าเป็นจุดสำคัญเมื่อกระดาษถูกป้อนไปแล้ว

แปด เป็นกระบวนการในการบรรจุหีบห่อแล้วก็เตรียมลำเลียงส่งต่อไปให้กับผู้จัดจำหน่ายและคุณผู้ชมต่อไป
ชมกันต่อกับคุณสุภานีด้านบนครับ
ที่ชั้นแปดแห่งนี้มีพื้นที่กว่า สองพันสี่ร้อย ตารางเมตรทีเดียวค่ะ
ภายในชั้นนี้นะคะจะมีแท่นนับเรียงและมัดห่อทั้งหมดสามแท่น
เจ้าหน้าที่และช่างประจำจุดร่วมสิบคนค่ะที่เตรียมความพร้อม
ปกติชั้นนี้จะทำงานกันเวลาประมาณสามทุ่มครึ่ง
แต่วันนี้วันพิเศษจะจัดพิมพ์หนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ
เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นกันเวลาช่วงประมาณเก้านาฬิกานี่แหละค่ะ
ขณะนี้เครื่องจักรและบุคลากรพร้อมเต็มที่ที่จะเข้าสู่กระบวนการผลิตแล้ว
แนะนำคร่าวหน่อยนะคะสำหรับกระบวนการของชั้นแปด
ก็จะเริ่มจากหนังสือพิมพ์ที่พิมพ์เสร็จแล้วจากชั้นสามจะถูก
ลำเลียงขึ้นมาตามสายพานที่ชั้นแปดนะคะ
จากนั้นจะมีการคัดกรองหนังสือพิมพ์ที่มีคุณภาพและแบ่งไปสู่เครื่องนับและเรียงให้ได้มัดละหนึ่งร้อยฉบับแบบนี้
จากนั้นก็จะเข้าสู่เครื่องมัดอัตโนมัตินะคะโดยการควบคุมของระบบคอมพิวเตอร์
เมื่อมัดเรียบร้อยแล้วหนังสือพิมพ์เหล่านี้นะคะก็จะถูกเจ้าหน้าที่นะคะดูแลตรวจสอบอย่างเรียบร้อย
และมีการปิดหน้าว่าจะส่งไปที่ใดหลังจากนี้หนังสือพิมพ์ก็จะลงไปที่ชั้นหนึ่งเพื่อที่จะจัดส่งกับผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศนั่นเองนะคะ
ซึ่งตอนนี้บรรยากาศเริ่มน่าตื่นเต้นแล้วค่ะ เราจะกลับไปที่คุณพีรวัตรนะคะ เพื่อที่จะไปเริ่มต้นวินาทีประวัติศาสตร์ของวงการสื่อสิ่งพิมพ์ไทย

ขอบคุณครับ คุณสุภานีครับและคุณทัศนัยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่คุณสุภานีอยู่เนี่ยพูดง่ายๆ ก็คืออยู่ปลายทางและ จัดบรรจุหีบห่อก่อนจะส่งกระจายไปยังสายส่งทั่วประเทศ
คุณทัศนัยจะอยู่ที่จุดต้นทาง และจุดที่ผมยืนอยู่นี้เป็นกลางทางและเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของการเดินเครื่องพิมพ์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ฉบับประวัติศาสตร์เป็นฉบับพิเศษนะครับ ตอนนี้เสียงเครื่องจักรนี้ดังโดยรอบแล้วนะครับ เตรียมความพร้อมจริงๆ
พิมพ์หนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษเป็นยังไงครับ พร้อมมากค่ะ เพราะว่าเราเตรียมพร้อมกันมาเป็นระยะเวลาหลายเดือน แล้วก็วันนี้เป็นเป็นอีกหนึ่งวันที่พวกเราชาวไทยรัฐทุกคนต้องจดจำเอาไว้ในหัวใจตลอดไปค่ะ

ไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่าเป็นวินาทีที่ เป็นความทรงจำที่พวกเราในเครือไทยรัฐจะไม่รู้ลืมรวมทั้งคนไทยทั้งประเทศและอุตสาหกรรมสื่อสิ่งพิมพ์ครับ
คุณผู้ชมครับเอาละครับเราจะนับถอยหลังพร้อมๆกันในสิบวินาทีสุดท้ายนี้นะครับ
หลังจากนั้นคุณจิตสุภาจะเป็นคนกดปุ่มเดินเครื่องพิมพ์หนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ

ตอนนี้นะครับกดปุ่มเริ่มต้นเดินเครื่องพิมพ์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วนะครับ
เราจะเริ่มเห็นกระดาษต่างๆนั้น
ด้านบนนะครับคุณผู้ชมกำลังเข้าสู่ รายการผลิตหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
และเสียงเครื่องจักรก็จะเร่งเครื่องมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
นี่คือบรรยากาศล่าสุดในช่วงเวลา เก้าโมงเศษๆครับ
ด้านบนนั้นนะครับนั่นคือกระดาษหนังสือพิมพ์ที่กำลังผลิตออกมาจะเป็นสามล้านฉบับ
โดย หก เครื่องพิมพ์สามารถพิมพ์ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย ฉบับต่อวินาที หนึ่ง ชั่วโมง สามแสนหกหมื่น ฉบับ
ดังนั้น สาม ล้านฉบับในวันนี้เราใช้เวลากันอย่างเต็มที่เพื่อคุณภาพและเพื่อคุณผู้ชม
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งครับคุณจิตสุภาเราจะกลับมาในวินาทีที่หนังสือพิมพ์เล่มแรกตกลงมา
แล้วเรามาดูกันว่าความพิเศษจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวช่วงนี้นะครับ
เรากลับไปดูกันว่าชั้นหนึ่งการโหลดกระดาษเข้าสู่แท่นพิมพ์นั้นเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เครื่องได้เริ่มหมุนเริ่มทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพราะว่ากระดาษของเรานั้นได้ถูกป้อนไปก่อนหน้านี้แล้ว
คุณผู้ชมครับกระดาษที่ก้อนหนักก้อนใหญ่ขนาดนี้
ม้วนเราจะพิมพ์ได้ไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน ฉบับ
ตอนนี้เครื่องเนี่ยกำลังพยายามจะบูธเครื่องไปก่อน

ช่วงแรกไปทดสอบที่ สองหมื่น ฉบับกันก่อนต่อ หนึ่ง นาที
แต่ว่าหลังจากนั้นเราจะเริ่มบูธไปที่เต็มแม็กซ์เลยครับ

หนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์นี้จะออกมาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแล้วว่าจะเป็นอย่างไร
นี่เป็นภาพที่ทุกคนนะครับร่วมกันประทับใจกับวินาทีประวัติศาสตร์ในครั้งนี้
ทุกตำแหน่งทุกหน้าที่ไม่เว้นแม้แต่คนป้อนกระดาษ
ทุกคนตั้งใจทำงานนี้อย่างเต็มที่
ตอนนี้เครื่องเริ่มบูธอย่างเต็มที่แล้ว
อย่างที่บอกนะครับว่าจะทดสอบเรื่องของการพิมพ์ที่ สองหมื่น ฉบับก่อนก่อนนะครับ
ต่อหนึ่งวินาทีหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าสีทุกอย่างคมชัดแล้ว
เอกสารภาพต่างคมชัดแล้วตัวหนังสือคมชัดแล้ว
และเป็นหนังสือพิมพ์ที่ได้มาตรฐานตามมาตรฐานของไทยรัฐแล้ว
เราจะเริ่มบูธขึ้นไปที่ ห้าหมื่น ฉบับต่อหนึ่งวินาทีในทุกๆเครื่องพิมพ์พร้อมๆกัน
อย่างที่บอกไปว่า หนึ่ง วินาทีเราจะพิมพ์ได้ หนึ่งร้อย ฉบับ
แต่ว่าพอบูธพร้อมกันแล้วหนึ่งนาทีนั้นพิมพ์ได้ถึง ห้าหมื่น ฉบับทีเดียวนะครับ
ตอนนี้เครื่องได้เริ่มทำงานแล้วหน้าตาของหนังสือพิมพ์ฉบับแรกน่าจะออกมาแล้ว
ไปชมกันต่อกับคุณพิรวัตรและคุณจิตสุภาที่บริเวณชั้นสามครับ
ขอบคุณครับคุณทัศนัยครับตอนนี้ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีนะครับ
เดินเครื่องการผลิตอย่างรวดเร็วและร้อยฉบับในหนึ่งวินาทีจากหกเครื่องพิมพ์
เราจะได้เห็นฉบับแรกแล้วจาก สาม ล้านฉบับ
เชิญคุณจิตสุภาครับ กดปุ่มเพื่อดูว่าเล่มแรกจะเป็นอย่างไรครับ เชิญครับ
คุณผู้ชมครับ เมื่อกดปุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวหนังสือพิมพ์หล่นมาแล้วครับ หล่นมาแล้วครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณด้านนั้นครับคุณจิตสุภาครับเป็นยังไงฮะสดๆร้อนๆยังร้อนจากแท่นพิมพ์นะครับ

ได้จับหนังสือพิมพ์ที่เราตั้งใจใช้เวลาคิดอ่านกันมานานพอสมควร
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงความพิเศษของหนังสือพิมพ์เล่มนี้ที่คนไทยควรค่าต้องเก็บเอาไว้

คือความตั้งใจของเราทุกคนในเครือไทยรัฐ ความ ภาคภูมิใจ สิ่งที่เราตั้งใจจะทำให้กับทุกๆคน หนังสือพิมพ์ฉบับนี้นะครับ
ไม่ใช่แค่หนังสือพิมพ์ที่จะอ่านหรือดูจากภาพถ่ายเท่านั้น แต่ความพิเศษยังมีมากกว่านั้นอีก
ทุกครั้งที่เราทุกคนคิดถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า หยิบหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ขึ้นมาแล้วคุณจะได้เรียนรู้เรื่องราวของพระองค์เยอะมากๆ

ภูมิใจค่ะ เพราะว่าฉบับนี้จริงๆเราก็ใช้เวลาในการเตรียมงานกัน
คือคิดอ่านว่าจะทำกันเนี่ยตั้งแต่วันที่ที่ทราบข่าวว่า
แล้วก็ใช้หลายสมองในการระดมความคิดว่าจะทำยังไงให้หนังสือพิมพ์ฉบับนี้ออกมาเป็นฉบับที่สมบูรณ์ที่สุด
แล้วก็คือเราก็อยากให้มันพิเศษจริงๆ เพราะฉะนั้น ความยากมันคือทำยังไงให้มันไม่ใช่หนังสือพิมพ์ธรรมดา
คือตัวเนื้อหามันมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะคะแล้วแต่แต่ว่าเนื่องด้วยมันคือ
พระองค์ท่านเป็นเป็นมีพระปรีชาสามารถมากๆ เพราะฉะนั้นเนื้อหาที่เราอยากจะใส่ลงไปในหนังสือพิมพ์มันมันมีเยอะมากเกินกว่าจำนวน สามสิบสอง หน้า
เพราะฉะนั้นมันก็มันก็เลยต้องต้องค่อนข้าง ค่อนข้างคิดละเอียดถี่ถ้วนนิดนึงว่าแต่ละหน้าเราจะเล่าเรื่องมันยังไงค่ะ
พิเศษเป็นหนังสือพิมพ์ที่มีชีวิต มีแสงสีเสียงสื่อผสมครบ ดูแล้วได้ ได้หายคิดถึงพระองค์ ได้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพพระปรีชาสามารถของพระองค์อย่างครบทุกด้านอย่างแน่นอน ค่ะ
คุณจิตสุภาเคยพูดไว้ประโยคหนึ่งบอกว่านี่ไม่ใช่การถวายงานครั้งสุดท้ายแด่พระองค์ เราจะทำดีต่อไปเพื่อพระองค์
อยากจะบอกอะไรถึงทุกๆคนที่ดูอยู่ณขณะนี้ครับ ที่กำลัง รอซื้อฉบับนี้อยู่ ก็
มันไม่ใช่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐจริงๆไม่ไม่เราไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อเพื่อเพื่อเป็นของของเราคนเดียว
มันเป็นเหมือนบันทึกประวัติศาสตร์ของคนไทยทุกคนของประเทศไทยที่เราตั้งใจจัดทำขึ้น
อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่การถวายงานครั้งสุดท้าย
เพราะว่า นิก เชื่อว่าทุกคน ลูกทุกคนในแผ่นดินไทย
สามารถถวายงานให้พระองค์ท่านได้ตลอดเวลาและตลอดไป
ด้วยการปฏิบัติตัวเป็นคนดีของประเทศ
ขอบคุณมากๆครับคุณจิตสุภาวัชรพลขอบคุณครับ
ทุกท่านครับหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษเก้าดาวฉบับนี้
จะแนบไปกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่ ยี่สิบ มกราคม
ราคาเท่าเดิมเลยคือ สิบ บาท แต่คุณภาพอัดแน่นเพิ่มขึ้นด้วยคุณภาพและปริมาณ สามสิบสอง สี สี่ สามสิบสอง หน้า สี่ สีทุกหน้า
ดังนั้นหาซื้อได้ที่แผงหนังสือ ยี่สิบ มกราคม
ส่วนตอนนี้เราคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเมื่อผลิตแล้วเนี่ย
เตรียมพร้อมที่จะนับจำนวนมัดห่อก่อนกระจายไปยังผู้จัดจำหน่ายทั่วประเทศเป็นยังไงบ้าง

คุณพีรวัตรคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้เห็นหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ
ร้อยวันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลจากที่ร่วงลงมาโดยที่คุณจิตสุภาให้ได้ชมกันแล้ว
เชื่อว่าคนไทยทุกๆคนคงรู้สึกไม่แตกต่างจากคุณจิตสุภานะคะว่าภูมิใจปลาบปลื้มใจตื้นตันใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์เอกสารประวัติศาสตร์ของแผ่นดินฉบับนี้
เพราะฉะนั้นชั้น แปด แห่งนี้นะคะเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่หนังสือพิมพ์ฉบับนี้จะส่งถึงมือผู้อ่านและผู้จัดจำหน่ายทั่วประเทศ
ดิฉันจะพาไปดูจุดแรกก่อนเลยนะคะก็คือจุดสายพานลำเลียงที่มาจากชั้นสามนั่นเอง
ถ้าหากคุณผู้ชมมองไปจะเห็นนะคะว่าขณะนี้กำลังมีเจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมหนังสือพิมพ์ที่ร่วงหล่นลงมาจากสายพาน
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะคะว่าสายพานนี้จะลำเลียงไปที่เครื่องแต่ว่าขณะนี้หนังสือพิมพ์นั้นร่วงลงมาเพราะอะไรคะ
เพราะนี่คือขั้นตอนแรกในการตรวจหนังสือพิมพ์ที่ไม่ได้คุณภาพทิ้ง โดยสายพานจุดนี้นะคะจะมีเครื่องเซ็นเซอร์คอยตรวจสอบค่ะว่าสีของหนังสือพิมพ์ได้มาตรฐานหรือยัง
ถ้าหากสีซีด สีไม่ชัด สีเพี้ยน กระดาษยับ กระดาษขาด จุดนี้ก็จะคัดกรอง แล้วก็ทิ้งหนังสือพิมพ์นี้ออกไปนะคะ เพราะฉะนั้น
หนังสือพิมพ์ที่ผ่านจุดเซ็นเซอร์นี้ไปก็คือหนังสือพิมพ์ที่มีคุณภาพแล้วก็จะส่งถึงมือผู้อ่านส่งถึงมือผู้จัดจำหน่ายทั่วประเทศให้ได้รับทั้งข่าวสารและข้อมูลที่ครบถ้วนซึ่งช่วงแรกนี้นะคะเป็นช่วงที่ระบบการควบคุมจากชั้นสามกำลังดำเนินการปรับเรื่องสีและปรับเรื่องคุณภาพจึงทำให้หนังสือพิมพ์นั้น
การนับแล้วก็กระบวนการมัดเรียง ซึ่งถ้าหากว่า ผ่านกระบวนการแล้วนะคะก็จะเข้าสู่การนับเรียงการมัดหีบห่อตามคุณภาพของการพิมพ์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐต่อไปนะคะเราไปดูกันใกล้ๆค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะพูดคุยกับทางด้านเจ้าหน้าที่ดูนะคะว่าตอนนี้การดำเนินการเป็นอย่างไรแล้วบ้างเราจะเห็นว่ากองหนังสือพิมพ์กองมหึมามากทั้งหมดนี้
อยากจะให้คุณผู้ชมได้อ่านได้เห็นนั้นคือหนังสือพิมพ์ที่มีคุณภาพคุณพิมพ์ค่ะเรียนถามหนังสือพิมพ์ส่วนนี้ยังไม่ผ่านมาตรฐานใช่ไหมคะจะถูกนำไปจัดเก็บที่ไหนอย่างไรคะไปจัดเก็บที่กระดังครับครับผมหลังจากนั้นจะนำไปทำอะไรต่อคะบรีไซเคิลครับคือชุดนี้เราจะไม่ส่งถึงมือลูกค้าครับก็ยังไม่ร้อยเปอร์

ส่วนตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะสังเกตได้นะคะว่า สายพานได้ลำเลียงหนังสือพิมพ์มาแล้ว หยุดการร่วงหล่นลงแล้วค่ะ
นั่นหมายความว่าหนังสือพิมพ์ต่อจากนี้ไปนะคะจะถึงมือผู้บริโภค
แบบได้อรรถรสทั้งสีทั้งภาพและข้อมูลเนื้อหาที่ชัดเจน
อยากให้ดูภาพสดในเวลานี้นะคะจะเห็นได้นะคะว่า
สายพานนะคะ ลำเลียงหนังสือพิมพ์มาจากชั้นสาม
ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็จะกระจายไปสู่ เครื่องนับ ตอนนี้ที่ฉันยืนอยู่ที่บริเวณเครื่องนับแท่นแรก
ในชั้นแปดนี้จะมีแท่นนับทั้งหมดสามแท่นนะคะแต่ละแท่นจะมีสองราง
แต่ละรางก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำจุดต่างคอยดูแลค่ะว่า
หนังสือพิมพ์ออกมาเรียบร้อยหรือไม่ ดิฉันอยู่อยู่แท่นแรกนะคะ
แท่นแรกนี้ จะมีสองช่องในการนับหนังสือพิมพ์เนี่ยนะคะ
จะเห็นว่าหนังสือพิมพ์ที่ออกมาจะวางสลับไขว้กันเป็นมัด
หนึ่งมัดจะมีหนึ่งร้อยฉบับนะคะโดยการนับแต่ละครั้งคือยี่สิบฉบับ
วางไขว้กันห้าครั้งก็จะเป็นหนึ่งมัดก็คือหนึ่งร้อยฉบับ
เพื่ออะไรคะเพื่อความสมดุลเพื่อความสวยงาม
แล้วก็ง่ายต่อการ จัดแบ่งของเจ้าหน้าที่ เราจะไปดูกันต่อตามสายพานนะคะ
หนังสือพิมพ์จะไหลมาเรื่อยเข้าสู่จุดที่สองก็คือจุดที่เจ้าหน้าที่
กำลังตรวจเช็คข้อมูลดูอยู่นี้นะคะจะเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่นั้นจะวางใบปิดหน้านะคะ
ใบปิดหน้านี้จะบอกอะไรบ้างคะ จะบอกรายชื่อผู้จัดจำหน่ายทั่วประเทศ
จะบอกบาร์โค้ดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ข้อมูลนะคะ
แล้วก็จะบอกถึงยอดที่มีการสั่งซื้อของผู้จัดจำหน่ายแต่ละรายด้วย
โดยเจ้าหน้าที่นะคะก็จะเริ่มดำเนินการได้เลยว่า แต่ละรายนั้นสั่งเท่าไหร่ นะคะ
ใบปิดหน้าที่เรามีอยู่ขออนุญาตถือเข้าไปใกล้นั่นคือใบปิดหน้าที่พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
เราจะต้องตรวจสอบอะไรบ้างคะถึงจะวางใบปิดหน้าลงบนหนังสือพิมพ์ได้บ้างคะ
อันนี้อันนี้วางได้เลยครับ วางได้เลยครับเปิด
หนังสือพิมพ์มัดนี้คือหนึ่งร้อยฉบับนะคะ
เจ้าหน้าที่จะนำใบปิดหน้าพร้อมกับกระดาษที่จะช่วยห่อให้หนังสือพิมพ์นั้นไปถึงมือได้เรียบร้อยแล้วก็ไม่มีการชำรุด
ซึ่งกระบวนการหลังจากนี้นะคะกองหนังสือพิมพ์ก็จะไหลไปที่เครื่องนี้ค่ะ
เครื่องนี้คือเครื่องมัด มัดรอบแรกไม่พอนะคะ
เรายังมัดรอบสองด้วยเพื่อความแน่นหนาแล้วก็ความรอบครอบ
มัดรอบแรกเข้าสู่เครื่องหมุนแล้วก็มัดรอบสอง
คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ หนังสือพิมพ์จะถูกมัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะทยอยไหลไปตามรางสายพานนะคะ
สายพานจะไหลไปเรื่อยๆตามทางยาวนี้ ลงไปตามสายพานวนที่สูงและใหญ่ที่สุดในโลกที่ใช้สำหรับโรงพิมพ์หนังสือพิมพ์นั่นเอง
ถามว่าสูงและใหญ่เท่าไหร่ ก็สูงเท่ากับตึกแปดชั้นนี่แหละค่ะ ตึกแปดชั้นที่ดิฉันยืนอยู่
หนังสือพิมพ์แต่ละมัดจะค่อยๆไหลลงไปตามรางวนลงไปจากชั้นแปดถึงชั้นหนึ่ง
เราจะค่อยๆเห็นภาพจากกล้องโกโปรนี้นะคะ เห็นภาพประหนึ่งว่าคุณผู้ชมนั้นเป็น
ผู้ที่นั่งอยู่ในรางสายพานนี้เลยทีเดียวนี่คือความยิ่งใหญ่นะคะของการจัดพิมพ์และการนับเรียงมัดหีบห่อ
เพื่อจะให้ถึงมือผู้จัดจำหน่ายทั่วประเทศในสภาพที่เรียบร้อยสมบูรณ์สวยงาม
และถึงมือผู้อ่านสมกับที่ผู้ทำหนังสือพิมพ์นั้นตั้งใจ มัดหนังสือพิมพ์แต่ละมัดที่มีใบปิดหน้าของรายชื่อผู้จัดจำหน่ายนี่นะคะ
จะค่อยๆไหลลงไปเรื่อยๆอย่างที่บอกค่ะวันนี้เราพิมพ์ทั้งหมดสามล้านฉบับ
ระยะเวลาในการพิมพ์ของเราจะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกานี่แหละค่ะ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดทั้งวัน
คาดว่าวันนี้ก็คงจะใช้เวลาจนถึงสามทุ่มทีเดียว ตื่นเต้นแล้วค่ะว่าอยากจะเห็นหนังสือพิมพ์แต่ละมัดนี้
จะไปถึงมือผู้จัดจำหน่ายได้อย่างไร เดี๋ยวเราตามไปดูนะคะว่าเมื่อถึงชั้นหนึ่งแล้วจะนำส่งรถบรรทุกอย่างไรต่อไปติดตามกับคุณทัศนัยค่ะ
ครับคุณสุภานีคุณผู้ชมครับรับช่วงมาต่อตอนนี้ผมกำลังยืนมองอยู่นะฮะโอ้โห
สายพานจากชั้นแปดเนี่ยกำลังวนลงมาผมกำลังรอหนังสือพิมพ์หีบแรกอยู่นะครับจะลงมากำลังลงมาแล้วนะฮะ
สายพานอย่างที่บอกไปว่าสูงที่สุดใหญ่ที่สุดยาวที่สุดในวงการหนังสือพิมพ์
ตอนนี้กำลังไหลลงมาครับอย่างใจจดใจหยอดทุกคนตื่นเต้นครับ
เจ้าที่ด้านล่างเตรียมพร้อมในการส่งอย่างเต็มที่ ในรถแรกที่ออกมานั้นจะส่งไปยัง
กรุงเทพมหานครปริมณฑลนะครับในพื้นที่รังสิตแล้วก็ใกล้เคียงกรุงเทพก่อน
เพราะว่าเป็นพื้นที่ใกล้ใกล้นะครับหลังจากนั้นก็จะทยอยส่งไปยังต่างจังหวัดต่อไปนะครับ
ตอนนี้เรากำลังรอหนังสือพิมพ์หีบแรกนะครับหลังจากที่มีการบรรจุหีบห่อมัดเสร็จแล้ว
มีการติดบาร์โค้ดติดชื่อของผู้รับผู้ส่งเรียบร้อยแล้วจะมีการสแกนบาร์โค้ดตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ
เนื่องจากว่าเราจะมีจุดสแกนบาร์โค้ดอยู่

สองสายนี้คือชาวกรุงเทพจะได้รับหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ก่อน
แน่นอนเมื่อเต็มรถแล้วก็จะออกไปนะครับ

กรุงเทพภาคกลางปริมณฑลจะได้หนังสือพิมพ์
วันพรุ่งนี้เช้าตรู่ครับฉบับวันที่ ยี่สิบ มกราคม
แต่ว่าคุณผู้ชมที่อยู่ภาคเหนืออีสานใต้
ได้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกัน
แต่ว่าได้ครบถ้วนสามล้านฉบับอย่างแน่นอน
ตอนนี้ครับหนังสือพิมพ์กำลังไหลลงมาแล้วนะครับ
นี่ฮะเห็นหน้าเห็นตากันแล้วคุณผู้ชมครับ
เริ่มไหลลงมาแล้วนี่คือวินาทีประวัติศาสตร์
หนังสือพิมพ์นั้นจะออกไปสื่อมือคุณผู้ชม
อย่างแน่นอนครับนั่นเลยครับอันนั้นคือ
หีบห่อแรกที่มีการแพ็คเสร็จแล้วนะครับ
หลวงภูมิพลผ่านจุดนี้มาแล้วครับ
สแกนแล้วก็ลงมาแล้วอันนี้คือหีบแรกครับ
กำลังถูกบรรจุใส่รถนะครับแล้วก็ส่งต่อไปให้คุณผู้ชมต่อไปครับ
จะมีการคัดแยกที่จุดนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่า
ล็อตแรกนี้เป็นพื้นที่ของกรุงเทพมหานครกันก่อนนะครับ
จะเดินทางไปย่านบรังสิตแล้วก็ในกรุงเทพก่อน
ตามสายพานแบบที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้มาดูกันเลยนะฮะนี่ครับเรียบร้อยเลยครับ
ร้อย เจ้าที่จะมีการตรวจเช็คณจุดนี้นะครับ
พอตรวจเช็คเสร็จปุ๊บก็จะใส่รถนะฮะพามาดูกันต่อที่บริเวณด้านนอก
ขออนุญาตนะครับ นี่ครับพอลำเลียงเสร็จแล้ว
ลงสายพานมาเรียบร้อยใส่รถแบบนี้เลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะเอาออกไปทันทีครับตอนนี้กำลังบรรจุกันอยู่นะครับ
รอจากคุณสุภานีด้านบนจะมีการแพ็คเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยส่งต่อเข้าไป
เดี๋ยวผมก็จะเกาะติดรถคันนี้นะฮะว่าจะออกไปเมื่อไหร่

ตอนนี้เรารอหนังสือพิมพ์ลำเลียงมาอยู่นะครับ
เป็นหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์นะครับ
หนังสือพิมพ์หนึ่งร้อยวันนะครับ

ของของจำหน่ายให้สปอนเซอร์เขาก่อน
แล้วก็จะกระจายไปให้กับผู้บริโภคต่อไป

แล้วล็อตนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
วันนี้ประมาณยอดประมาณสี่แสน ครับผม
ล็อตนี้ก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็จะลำเลียงส่งต่อไปเรื่อยนะฮะ
ขั้นตอนหลังจากนี้ต้องรออีกนานแค่ไหน

ก็ประมาณประมาณสิบนาทีครับ
ได้ครับครับผม แล้วสายอื่นๆคันอื่นๆนี้ต้องรออีกนานแค่ไหนครับ

วันนี้เราได้ร่วมกันทำงานในวันประวัติศาสตร์ในวันนี้เพื่อในหลวงภูมิพลรัชกาลที่เก้าของเราพี่เป็นส่วนหนึ่งของพนักงานไทยรัฐ

ก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้มีมีส่วนร่วมในการพิมพ์หนังสือพิมพ์ จำหน่าย
ให้ให้ท่านผู้ชมท่านผู้อ่าน ได้ได้ ได้สืบทอดกับของของของพวกเราไปด้วยครับผม
แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่หนังสือพิมพ์ธรรมดาแน่นอน
เราทำเพื่อรัชกาลที่เก้าของเราในหลวงภูมิพลของเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ เป็นปลื้มนะครับเป็นปลื้มเป็นปลื้มปลื้มปิติที่ที่ได้ทำครั้งหนึ่งในชีวิตที่ที่ที่ได้มีส่วนร่วมในทำทำในครั้งนี้ครับ

นะครับก็กำลังไหลมาเรื่อยแบบนี้นะครับก็ลำเลียงนะครับ
พิมพ์จากชั้นสามส่งขึ้นไปชั้นหกชั้นแปดแล้วก็ลงมาที่ชั้นหนึ่งแบบนี้นะครับ
นี่นะฮะ อันนี้ก็อีกหนึ่งร้อยฉบับไปสนามหลวงเช่นเดียวกันนะครับ
ผู้บริโภคสนามหลวงเตรียมรอรับได้เลยครับหนังสือพิมพ์กำลังไปถึงคุณแล้วนะครับ
ในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดไปดูบรรยากาศว่าคุณผู้ชมเนี่ย
โอ้โหมีการไปรอซื้อกันแล้วก็จะหมดแผงกันในเวลากี่นาทีนะครับ
เดี๋ยวแน่นอนถ้าเกิดมีบรรยากาศเราก็จะรายงานนะครับว่าประชาชนมีการเตรียมไปรอซื้อมากน้อยแค่ไหนนะครับ
จากที่ได้ยินเสียงนะครับไปเส้นบางบอนไปพระรามแปดนะครับมาเรื่อยครับจนกว่าจะครบตามจำนวนที่มีการสั่งมา
นะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งร้อยฉบับนะครับของหนังสือพิมพ์ฉบับวันนี้
ตอนนี้เราแยกเป็นสองสายก่อนนะครับในส่วนของกรุงเทพมหานคร
ถ้าเกิดว่าครบสองสายนี้แล้วก็จะไปสายสามสายสี่ต่อไปในพื้นที่อื่นต่อไปนะครับ
ตอนนี้เรากำลังรอนะครับให้รถคันนี้บรรจุเต็ม
แล้วก็ส่งไปยังผู้รับแล้วก็ผู้จัดจำหน่ายต่อไปนะครับ

จะได้รับหนังสือพิมพ์ฉบับวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ คือวันพรุ่งนี้
และคุณผู้ชมที่อยู่ทางภาคเหนือภาคอีสานและภาคใต้
เป็นฉบับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ถ้าเกิดโหลดแอปพลิเคชันแล้วเปิดโหมดการใช้งาน
สแกนปุ๊บคุณผู้ชมจะได้รับชมสื่อประสมของเรา
แสงสีเสียงทุกอย่างครบ
อย่างที่บอกไปหนังสือพิมพ์ฉบับนี้
ท่านชมแล้วหัวเราะได้ยิ้มได้ร้องไห้ได้
ท่านจะได้รู้ทุกอย่างถึงพระอัจฉริยภาพ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ทีมงานของไทยรัฐกรุ๊ปตั้งใจครับที่จะ
ทำหนังสือพิมพ์ฉบับนี้มารวบรวมข้อมูลกันนานนับเดือนครับ
แล้วก็พยายามที่จะให้ออกมาอย่างสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับ
โดยความร่วมมือของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ไทยรัฐออนไลน์และไทยรัฐทีวีครับเป็นความยิ่งใหญ่ของไทยรัฐกรุ๊ปในวันนี้ครับ
ตอนนี้รถได้เริ่มออกไปแล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้กล้องแพนไปเลยครับ
รถที่มีการบรรจุเสร็จแล้วอีกหนึ่งสายเริ่มออกไปแล้วสองคันนะครับ
นั่นคืออีกหนึ่งคันที่เริ่มออกไปแล้วนะครับ
แล้วก็กำลังจะออกไปถึงมือผู้บริโภคอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าอย่างแน่นอนนะครับ
อันนี้คือรถของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้เคลื่อนไปแล้วนะครับ
ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพมุมสูงด้วยนะครับว่าออกไปแล้วนั้นเป็นอย่างไร
ถึงมือคุณผู้ชมแน่นอนครบสามล้านฉบับในวันนี้อย่างแน่นอนครับ
และที่สำคัญนะครับหนังสือพิมพ์ฉบับแรกที่คุณจิตสุภาได้
โชว์ให้คุณผู้ชมเห็นไปแล้วเมื่อสักครู่
กำลังจะถูกส่งไปยังสตูดิโอไปถึงคุณสืบสกุลและคุณอรัชพร
แล้วก็ไปโชว์ให้เห็นว่าหน้าตาของหนังสือพิมพ์ฉบับแรกเป็นอย่างไร
จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ

ให้คุณผู้ชมไปชมภาพของการลำเลียงหนังสือพิมพ์
แล้วก็ไปชมหน้าตาของหนังสือพิมพ์

คุณผู้ชมครับและเรากำลังรอหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์นี้มาถึงมือเรา
ซึ่งเราสองคนขออนุญาตเป็นตัวแทนของคุณผู้ชมนะครับ
ว่าเมื่อได้รับหนังสือพิมพ์ฉบับนี้แล้ว
ท่านผู้ชมจะติดตามหนังสือพิมพ์ฉบับนี้อย่างไรบ้าง
เราก็ตื่นเต้นนะฮะอยากจะรับทราบว่าเนื้อหาในหนังสือพิมพ์มีอะไรบ้าง
คืออยากรู้การเป็นหนังสือที่ภาพสองมิติมันจะมีชีวิตขึ้นมา

และท้ายที่สุดนะฮะหนังสือพิมพ์ประวัติศาสตร์ ก็ ใช่
ถึงมือเราคือเป็นหนังสือพิมพ์ร้อยวันน้อมอะไรในหลวงภูมิพล

รัชกาลที่เก้านะฮะเป็นหนังสือพิมพ์ที่อยู่ในมือเราแล้ว
แล้วก็ที่คุณทัศนัยบอกว่าหนังสือพิมพ์ที่ส่งไปที่ท้องสนามหลวง
เพราะวันนี้ หนังสือพิมพ์ฉบับนี้จำนวนมาก
ทางไทยรัฐเองจะนำไปมอบให้กับพี่น้องประชาชน

โดยรอบพระบรมมหาราชวังนำไปแจกกันตั้งแต่ช่วงนี้ฮะ
พอลดไปทีมที่นำหนังสือพิมพ์ไป

แต่เห็นแล้วจริง ไปด้วยฮะ ไปด้วยใช่ไหม คุณสุดสกุลคุปตนันนะ
ใช่ครับหลายคนที่จะไปร่วมในการมอบให้กับประชาชน
เอาละครับหนังสือพิมพ์ประวัติศาสตร์ร้อยวันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพล
ที่ทำให้เราคิดถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า

เป็นตัวแทนในฐานะของประชาชนที่ได้รับหนังสือพิมพ์ฉบับนี้

กดแล้วกดตรงที่ปุ่มเริ่มต้นใช้งานนะครับ
จากนั้นการเริ่มต้นใช้งานเห็นผมใช่ไหมครับ
วิธีการที่เราเคยบอกกันไปก็คือ
ใช้ สมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยแหละ นะคะที่กดเริ่มต้นใช้งานแล้วเนี่ยครับ ครับ
คุณผู้ชมเชื่อว่าทุกคนจำ
ราธิราช บรมนาถบพิตร สวรรคต
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร
เสด็จพระราชดำเนินไปประทับรักษาพระอาการประชวรณโรงพยาบาลศิริราช
ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช
ตามที่สำนักพระราชวังได้แถลงให้ทราบเป็นระยะแล้วนั้น
แม้คณะแพทย์ได้ถวายรักษาอย่างใกล้ชิดจนสุดความสามารถ
แต่พระอาการประชวรหาคลายได้ไม่ และได้ทรุดหนักลงตามลำดับ
ถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช
เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที
เสด็จสวรรคตณโรงพยาบาลศิริราชด้วยพระอาการสงบ
สิริพระชนมพรรษาปีที่ แปดสิบเก
ทรงครองราชสมบัติได้เจ็ดสิบปี
สำนักพระราชวัง สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช
นี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญ
ในวันแถลงการที่สำคัญนะฮะ
วันที่ สิบสาม ตุลาคม
คุณผู้ชมครับเราก็จะเป็นการรวบรวมนะฮะ
นี่คือประวัติศาสตร์นะครับ
นี่คือส่วนหนึ่งของขบวนพระบรมศพ
จากโรงพยาบาลสิริราชนะครับ
เพื่อไปยัง พระบรมมหาราชวัง พระบรม
ที่มี คนรออยู่ตามตั้งแต่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ ขออนุญาตนะครับ

ต้องใช้คำว่าล้นออกมาจากบริเวณพระบรมมหาราชวัง
จากบริเวณท้องสนามหลวงถนนทุกสายเนี่ย
เต็มไปด้วยผู้คนที่ไปนั่งรอรับขบวนพระบรมศพของ

เราคงจำเหตุการณ์กันได้ดีนะครับ
หนังสือพิมพ์ฉบับนี้จะไล่เลียงตั้งแต่เหตุการณ์

จนกระทั่ง พระราชพิธีการเคลื่อนขบวนพระบรมศพ

อนุญาตที่จะเปิดต่อไปที่หน้าสามของหนังสือพิมพ์
และหน้าสี่ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
หน้าสามนะครับก็จะเป็นพระราชประวัติ

ค่ะ เป็นการเป็นเสียงขับเสภาของคุณเก่งทัชยะ
ตะวัน สิ้นจันทร์ ชาย ลามืดดับ อับแสง แรงมาลาย
โลกธาตุแตกสลาย องค์ภูมิ พล
คุณผู้ชมครับจากนั้นนะครับก็เป็นช่วงที่
บุคคลสำคัญนะคะของประเทศต่างที่ก็เดินทางมา
สักการะพระบรมศพของในหลวงราชการที่เก้า

เป็นกษัตริย์ภูตานพระองค์ที่
ยกย่องให้ในหลวงราชการที่เก้าเป็นเหมือนพระบิดา
ใช่ครับทรงมีความรักความผูกพัน
ความศรัทธาต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
ความว่าแด่พระมหากษัตริย์ผู้ยากหาใครเทียบ
ผู้ทรงมีสายพระเนธกว้างไกล
พระมหากษัตริย์ไทยผู้ทรงเสด็จสู่สวงสวรรค์
ข้าพเจ้าขอแสดงความเคารพอย่างสูงสุด

พระองค์ทรงจุติในฐานะธรรมราชาเสมอไป
เพื่อประโยชน์สุขของสิ่งมีชีวิตทั้งปวงนะครับ
นอกจากนี้ในหน้านี้นะครับก็จะมีภาพของพระโกรธนะครับ

ทำให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงประวัติของพระโกรธด้วยนะครับ
จากนั้นนะครับคุณผู้ชมครับในหน้าต่างของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ถ้าคุณผู้ชมเปิดต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นพระราชประวัตินะครับ
พระราชประวัติเนี่ยค่ะก็จะเป็น
ขออภัยนะฮะขอเปิดดูอีกที
พระราชประวัตินะครับก็จะมีพระบรมชายาลักษณ์
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ มากมาย
ใช่ค่ะก็จะเป็นภาพที่หลายคนเคยเห็น
หลายคนไม่เคยเห็นนะคะสำหรับภาพพระบรมชายลักษณ์
ในอิริยบทต่าง ใช่ครับ ทั้งของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ของพระบรมวงศานุวงศ์ ใช่ครับ
นี่นะครับก็ขึ้นให้คุณผู้ชมสามารถที่จะ
แตะ เข้าไปแตะหน้าจอเข้าไปดูได้อีกนะครับนี่นะครับ พระบรม ฉายาลักษณ์ ใช่ครับ มีมากมาย เนี่ยแหละค่ะ ค่ะสมัยยังทรงพระเยาว์
หลายร้อยหลายพันภาพนะครับ แล้วก็ในหน้าที่เจ็ดนะครับ
ก็เป็นพระบรมราชาพิเศษพระราชพิธีพระบรมราชาพิเศษนะครับ
ก็จะขึ้นเป็นคลิปเป็นประวัติเป็นพระปฐมบรมราชองค์การ
ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ประโยคที่คนไทยทุกคนรับทราบดี
นั่นก็คือเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเกิดจากวันสำคัญวันนั้นนะครับ
นอกจากนี้หน้าอื่นในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
ก็จะมี พิธี ฉลองครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีนะครับ
แล้วก็มีทะทรงเป็นอัครศาสนูปธรรมภกโลกธรรมค้ำแผ่นดิน
พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เกี่ยวกับการอุปถัมภ์ศาสนา
ทุกศาสนาที่มีอยู่ในประเทศไทยนี่แค่หน้าสิบเอ็ดเท่านั้นนะครับ
หน้าสิบสองหน้าสิบสามด้วยพระเมตตาโครงการจากฟ้าสู่ดิน
โครงการเนื่องมาจากพระราชดำริ สี่พัน กว่าโครงการ
จะถูกเก็บรวบรวมถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ทั้งอ่านในหนังสือพิมพ์
ได้ทั้งรับชมคลิปทั้งหมดที่ทางไทยรัฐกรุ๊ป
ทั้งไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์แล้วก็หนังสือพิมพ์ไทยรัฐรวบรวมไว้
อย่างที่คุณจิตสุภาได้บอกไปว่า
ด้วยพระอัจฉริยภาพ พระปรีชาสามารถ พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
มีมากล้นจนหนังสือเพียงแค่สามสิบสองหน้า
อาจจะบันทึกเอาไว้ได้ไม่หมดจริง
แต่ว่าไทยรัฐกรุ๊ปเองได้พยายามคัดสรรอย่างดีที่สุด
เพื่อที่จะรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่าง
พระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นของในหลวงรัชกาลที่เก้า

ให้เก็บเป็นความทรงจำของเราประสบกรณิกรชาวไทยทุกคน
อีกหน้าส่วนที่สองของหนังสือพิมพ์
สคสพระราชทาน ที่ไล่เลียงสปสสคสพระราชทานพรปีใหม่จากพ่อ ให้
ให้ทุกท่านได้อ่านกันนะครับ
อยู่ในหน้า สิบเจ็ด ของหนังสือพิมพ์ฉบับนี้นะครับ

ที่ทำให้เรานึกถึงว่าเมื่อปีใหม่ทุกปี
ก็จะมีพรปีใหม่จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ให้เราได้ทราบซึ้งใจกันนะครับ

เพื่อให้คุณอรัชพรได้ดูว่ามีอะไรสำคัญในอีกหลายหน้าบ้างนะครับ
มีทั้งเรื่องราวที่หลายชาติทั่วโลกนะคะต่างประเทศเนี่ย
ยกย่องให้พระมหากษัตริย์ของเราในหลวงราชการที่เก้า
ทั้งในเรื่องของการเป็นกษัตริย์นักพัฒนา
มีเรื่องราวหลายเรื่องราวเลยที่
เนี่ยค่ะอเมริกาประจำสหประชาชาติ
กล่าวไว้ตอนหนึ่งนะคะว่า เกือบสองทศวรรษที่แล้ว
นักข่าวคนหนึ่งเคยทูลถามพระองค์ว่า
อยากจะให้ผู้คนจดจำพระองค์อย่างไร
พระองค์ทรงตอบว่า พระองค์ไม่สนใจว่า

แต่หากอยากจะเขียนถึงพระองค์ในแง่ดี
ก็ให้เขียนว่าอะไรที่ทรงทำแล้วเป็นประโยชน์
ซึ่งสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับพระองค์
คือการทำประโยชน์ให้กับผู้คนโดยเฉพาะคนยากจน
ครับนอกจากนั้นก็มีการที่ทั่วโลกยกย่องในหลวงราชการที่เก้า
เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของสิ่งต่าง
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญหากจำกันได้ครับ
การประชุมสมัชชาสหประชาชาตินัดพิเศษ
หลังจากที่ในหลวงราชการที่เก้าเสด็จสวรรคตแล้วนะครับ
ที่มีการประชุมยกย่องเชิดชูในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถือว่าเป็นการประชุมครั้งสำคัญที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อน
ก็มีการรวบรวมเรื่องราวและเนื้อหา
ใช่ค่ะคืออยากให้คุณผู้ชมพรุ่งนี้นะคะให้คุณผู้ชมทุกท่าน
อย่างที่บอกใครยังไม่ได้โหลดไทยรัฐเออาร์โหลดไว้นะคะ
แล้วพรุ่งนี้อยากให้ทุกคนได้ทราบซึ้งดื่มดำ
กับความทรงจำมันทรงคุณค่านี้ค่ะ
นี่ครับผมจอดตรงนี้ที่สมัชชาสหประชาชาติ
ได้กล่าวยกย่องในหลวงรัชกาลที่ เก้า Her children and grandchildren and

การประชุมสมัชชาสหประชาชาติรอบพิเศษ

นครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา
วันที่เป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์นะครับ

ซึ่ง ในการประชุมนี้ Where His Majesty's mother once worked.

ได้รับทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวาย

รวมถึงทรงเคยได้รับการทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวาย
เหรียญรางวัลผู้นำโลกด้านทรัพย์สินทางปัญญา

พระองค์แรกของโลกนะคะ
ที่ได้รับการทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวาย

ครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตเปิดต่อไป
หน้าต่างของหนังสือพิมพ์
ไทยรัฐกันต่อนะครับ เพราะว่ายังมีเรื่องราวอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพระราชฐานทรงงานสี่ภาค ที่ทำให้เรารู้ว่า
สถานที่ที่ในหลวงราชการที่ เก้า ทรงงานเพื่อช่วยเหลือดูแลประชาชนในจังหวัดต่างๆ เป็นอย่างไร

โครงการพระราชดำริแผนที่ชีวิต

นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่องอื่นด้วยนะครับ

คีตะราชันบทเพลงจากฟ้า

เป็นอีกหนึ่งส่วนหนึ่งของพระอาชียภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ทำให้เราทราบซึ้งกับบทเพลงพระราชนิพล สี่สิบแปด บทเพลง ขออนุญาตนะครับ
เพราะว่ามีสิ่งที่สามารถที่จะจ่อได้ครับ

เราได้เห็นพระองค์ทรงดนตรีนะฮะเป็น
ภาพที่หาชมได้ยากมากนะครับ
ธรรมดาถ้าเราดูหนังสือพิมพ์เราก็จะเห็นเป็นพระบรมชายาลักษณ์นะฮะ
แต่คราวนี้เราจะได้เห็นภาพเคลื่อนไหว
ของพระองค์ท่านในการทรงดนตรีด้วยนะครับ
นอกจากนี้นะครับในเรื่องของบทเพลงนะฮะ
อย่างเพลงแสงเทียน ค่ะ จุดเทียนบวงสรวงปวงเทพเจ้า สวดมนต์

บทเพลงแสงเทียนนะครับ
เป็นเพลงพระราชนิพลเพลงแรกนะครับ

ให้พระเจ้าวรวงเถอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริ
ทรงนิพนธ์คำร้องนะครับ
แล้วก็จากนั้นทรงต้องการแก้ไขเพลงบางส่วน

จนกระทั่งเพลงนี้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ
มีเพลงอื่นคือเพลงยามเย็นและเพลงสายฝน
เป็นเพลงพระราชนิพลที่ถูกเผยแพร่ก่อน
แต่ว่าใช่ฮะบทเพลงแสงเทียนถือว่าเป็นบทเพลงแรกนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับได้รับฟังบทเพลงจากคลิปไปด้วย

เนื้อหาที่ผมอ่านเมื่อสักครู่นี้เป็นเนื้อหาในหนังสือพิมพ์นะครับ
เราได้อ่านไปด้วยแล้วก็ได้ฟังคลิปชมคลิปไปด้วย
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูตรงนี้สำหรับ
ถ้าทรงเป็นกษัตริย์นักกีฬาด้วยนะคุณผู้ชม
เรารู้อยู่แล้วว่าพระองค์ทรงมีพระอัจฉริยภาพ
แล้วก็พระปรีชาสามารถในด้านกีฬา

คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับ
นี่แหละค่ะจะมีภาพในหลวงราชการที่เก้า

หลายคนอาจจะเคยเห็นคลิปเหล่านี้บ้างนะคะ

แต่ว่าเนี่ยค่ะไม่ต้องไปนั่งไล่หาว่า
อยู่ที่ไหนอยู่เว็บไหนอยู่ในไทม์ไลน์ของใคร

สิ่งเหล่านี้จะอยู่ที่บ้านและอยู่ในมือคุณผู้ชมทุกท่าน
ใครจะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้อยู่ในสื่อสิ่งพิมพ์

นะครับนี่ครับนี่อีกหนึ่งภาพนะครับ

นี่ครับนี่คือพระอิชภาพด้านกีฬานะครับ
คุณผู้ชมครับขออนุญาตที่จะไล่เรียงดูหน้าต่อไปนะครับ

บอกแล้ว สามสิบสอง หน้าเป็นภาพสีทั้งหมด
อัคระศิลปิน ล้ำเลิศ พิสุทธิ์ผุดผ่องใส

ภาพถ่ายฝีพระหัตถ์
ภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
หนึ่งอุปกรณ์คู่ใจที่เราจะเห็นพระองค์มีติดพระหัตถ์ตลอดเวลา
ก็คือกล้องถ่ายรูป

องค์อัครศิลปินล้ำเลิศพิสุทธิ์ผุดผ่องใสนะครับ
แล้วก็จะมีภาพประกอบของคุณชัยราชวัฒน์
โชคดีที่เกิดในรัชกาลที่เก้า
พร้อมด้วยบทความที่เขียนเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยนะครับ
อีกหนึ่งบุคคลนะคะที่ได้มีโอกาสใช้ความสามารถของตัวเอง
ในการที่สนองงานในหลวงราชการที่ เก้า ด้วยในการวาดภาพประกอบให้กับพระองค์
นี่นะครับขออนุญาตเปิดดูหน้าอื่นต่อไปนะครับ
เพื่อจะจ่อดูหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับประวัติศาสตร์นะครับ
นี่นะครับแล้วก็มีเรื่องนี้น่าสนใจ
เรื่องลึกเรื่องลึกแต่ไม่รับพระตำหนักจิตรดา

การทรงงานด้านของวิทยุสื่อสาร

ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ใช้ในการติดต่อสื่อสารกับกลุ่มอาสาสมัครต่าง
พระองค์เองด้วยน้ำเสียงของพระองค์เอง
พระสุรเสียงของพระองค์เองในการพูดคุยกับอาสาสมัคร
มีทั้งพูดคุยหยอกล้อแล้วก็ช่วยเหลือ
แล้วก็ทรงงานทรงมีพระราชกระแสรับสั่งในการช่วยเหลือประชาชน
นะครับ ส่งให้คำแนะนำต่างนานามากมาย
ใช่ครับหน้าต่างเหล่าพระสหายสร้างความเกษมสำราญ
ก็แน่นอนนะครับก็มีเรื่องราวของสุนัขทรงเลี้ยง
เรื่องราวของ พลายเสวด มีพลายเสวด
เรื่องราวของคุณทองแดงนะครับแล้วก็มีช้างเผือกคู่พระรามี
มีลิงสแหมดมีคุณกลาคุณสมศรีคุณสมศักดิ์คุณศักดา
เป็นชื่อของใครบ้างนะครับสามารถที่จะเปิดอ่านดูได้ครับ
ยังมีอีกเยอะครับพระราชนิพลในหลวง
รหัสพระไทยห่วงใยราษดร พระมหาชนก
เรื่องราวพระราชนิพลที่พระองค์พระราชนิพลด้วยพระองค์เองนะครับ
พระนามของ สะพานต่างแล้วก็เขื่อนต่าง

แล้วก็หน้าสุดท้ายจะเป็นหน้าที่ไทยรัฐร่วมบันทึกประวัติศาสตร์
ความเป็นมาของการจัดทำหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษต่างในวาระต่าง
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในอดีตจนมาถึงทุกวันนี้
นี่คือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่หน้าสุดท้ายบอกว่า
ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

ที่จัดทำหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์นี้นะครับ
คุณผู้ชมคะสิ่งพิมพ์สองมิติเราสร้างมันขึ้นมา

และหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษร้อยวันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลเล่มนี้
วันพรุ่งนี้จะได้ถึงมือทุกคน
ความทรงจำทรงคุณค่าเหล่านี้จะอยู่ที่บ้านทุกบ้าน
อยู่ในมือของประสบกรณิกรไทยทุกคนนะคะที่จะได้รับอย่างพร้อมเพรียงกัน
ย้ำอีกครั้งหาซื้อได้ตามปกติราคาเท่าเดิมค่ะ สิบ บาท
ไม่ได้มีการมีคิดราคาเพิ่มแต่อย่างใด
วันนี้ท้องสนามหลวงทีมงานไทยรัฐไปแจกด้วย

นี่คือสิ่งล้ำค่าที่ที่เป็นความทรงจำที่เราจะสามารถเก็บเอาไว้
แล้วก็เก็บให้ลูกให้หลานได้สืบดูกันต่อไป
ถือเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของไทยรัฐกรุ๊ป
นี่แหละครับคิดถึงในหลวงรัชกาลที่เก้านะฮะก็
วันนี้ก็หมดเวลาของเช้าข่าวชัดโซเชียลแล้ว
อย่าลืมติดตามหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์นี้
คนกรุงเทพและคนพื้นที่ใกล้เคียง ยี่สิบ มกราคมนี้
คนในพื้นที่ต่างจังหวัดอดใจรอหน่อยนะครับ
หนังสือพิมพ์ถึงมือท่านวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้
ส่วนวันนี้เราทั้งสองคนแล้วก็ทีมงานนะครับ
หมดหน้าที่ตรงนี้ลาคุณผู้ชมเลยครับสวัสดีครับ